วันนี้วันแห่งความหวังวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
พาไปดูขันน้ำมนต์ที่คำชโนธหน่อยละกัน

นะฮะน้ำตาเทียนเข้มใช่นะฮะ

ดูบรรยากาศกันหน่อยครับแน่นอนฮะบรรดานักเสียงโชคเข้าไปกันอยู่แล้วครับ
นักท่องเที่ยวก็ไปขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
คนเยอะแบบนี้เลยเดินเข้าไปก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะฮะ

สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคในวันนี้แล้วยังไม่มีอะไรในใจ
พามาตามผมมานะผมจะพาไปส่องขันน้ำมนต์พ่อจ้ำนะฮะ
นี่คุณผู้ชมมองเห็นไหม ชัด โอ้โหตัวเลขชัดอยู่นะ

แล้วแต่แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกันนะฮะ
จ้ำทำพิธีที่บ้านทำเพียงงวดละครั้งเนอะ
จะมองแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวเลขที่หลายคนชอบไปดูกันคือเรื่องของเงินยอดบริจาค
รวมกัน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบหก บาท ส่วนยอดเงินปากนาค แปดหมื่นสองพันแปดร้อยห้า บาท
นะครับอืมอะขอให้โชคดีนะครับ อะแล้ววันนี้ขอบคุณล่าม